พูดถึงเรื่องของพิธีกรรมโบราณมันมีหลากหลายจริง
แต่มันมีพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของช้างด้วยนะคะ
พิธีกรรมเกี่ยวกับช้างมีที่มาที่ไปยังไง
แล้วมีพิธีกรรมแบบไหนไปดูกันเลย
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมโบราณ
หาดูยากที่เกี่ยวกับช้างแต่ละพิธีกรรมมีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่พิธีกรรมแยกลูกช้างของชาวช้างสุรินทร์
นี่นะคือพิธีกรรมแยกลูกช้าง

ช้างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
พิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ
ทำเพื่อแยกลูกช้างออกจากแม่ช้าง
เพื่อที่ไม่ให้ลูกช้างเนี่ยติดแม่
ซึ่งจะทำให้ลูกช้างได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เอง
และยังเป็นการหย่านมแม่ไปในตัวอีกด้วยล่ะครับ
ซึ่งในการทำพิธีจะต้องเชิญครูประกรรมมาสวดทำพิธีเท่านั้น
เพราะบทสวดเป็นภาษาขอมโดยจะเป็นการสวดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากลูกช้างและแม่ช้าง
พร้อมทั้งมีพิธีเรียกขวัญให้กับช้างอีกด้วยล่ะครับ
หลังจากสวดทำพิธีเรียบร้อยชาวบ้านจะนำด้ายสายสิญจน์มาผูกให้กับลูกช้างและแม่ช้าง
จากนั้นก็นำลูกช้างและแม่ช้างไปอยู่กันคนละที่ซึ่งทั้งสองก็จะเรียกร้องหากันไม่หยุด
และจะได้เจอกันก็ต่อเมื่อแม่และลูกต้องหยุดร้องหากันแล้วเท่านั้นล่ะครับ
ต่อกันที่พิธีขอขมาเพื่อตัดงาช้าง
พิธีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือลัดเปลาะอาเจียงหรือพิธีตัดงาช้างนั่นเองล่ะครับ
ช้างในคลิปมีชื่อว่าพ่อพายซึ่งยังไม่เคยตัดงามาก่อนเลยประมาณสิบห้าปี
สำหรับการตัดงาช้างไม่ใช่ว่าจะตัด
วันไหนตอนไหนก็ได้นะครับมันต้องมีการดูเลิกยามกันก่อน
เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยครูบาใหญ่จะมีการท่องคาถาก่อน
จากนั้นก็จะพิจารณาความยาวของงาที่จะตัดออกให้เหมาะสม
เพื่อป้องกันไม่ให้ตัดโดนโพรงงาที่มีเส้นเลือดและเส้นประสาท
ซึ่งอาจจะทำให้ช้างนั้นตายได้จากการเสียเลือดหรือติดเชื้อบาธยักษ์
เมื่อตัดเสร็จเนี่ยครับผู้ที่มารับงาที่ตัดออกต้องเป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
หรือที่เรียกว่านางงายืนถือพานรอรับงา
เมื่อตัดเสร็จครูบาใหญ่ก็จะทำการคล้องสายสินที่หูช้างและคอ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับส่วนงาช้างที่ตัดออกเจ้าของช้างก็จะนำไปบูชา
เพราะถือว่าเป็นสิ่งมงคลและเหตุผลที่ต้องตัดงาแบบนี้เนี่ย
เพราะช้างเขาจะใช้ชีวิตประจำวันลำบากเพราะเวลากินอาหารช้างต้องก้มลง
งาก็จะไปกระแทกพื้นจนโคนงาอาจอักเสบทำให้เป็นอันตรายกับตัวเขาเองได้นั่นเองล่ะครับ